ในวันนี้เจ้าหน้าที่ได้นำสองผู้ต้องหาในคดีระเบิดแยกราชประสงค์ไปสารทหารนะครับ
เพื่อตรวจพยานแต่ว่าระหว่างการเดินเข้าไปในศาล
จู่นายอาเด็มคาราดะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาก็ตะโกนร้องขอความเป็นธรรม

ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่านายอาเด็มได้เลิกเสื้อ
โชว์รอยช้ำตามร่างกายซึ่งเขาระบุว่า
เป็นผลมาจากการถูกซ้อมทรมานในห้องขังครับ
ในผู้ต้องหาคดีระเบิดราชประสงค์ตะโกนขอความเป็นธรรมต่อหน้าสื่อมวลชนนะครับ

นายอาเด็มพยายามดิ้นจนเจ้าหน้าที่ต้องอุ้มเข้าไปในอาคาร
รายงานระบุว่านายอาเดมได้ร้องขอความเป็นธรรมเมื่ออยู่ต่อหน้าศาลด้วยน้ำตาคลอ
พร้อมกับเลิกเสื้อขึ้นให้สารดูรอยช้ำตามตัว
แล้วก็กล่าวผ่านล่ามว่าเฉพาะในเดือนนี้เขาถูกซ้อมทรมานถึง สอง ครั้งในเรือนจำ
ขณะที่นายมีไรลี่ยูซูฟูก็ได้พยายามพูดกับผู้สื่อข่าวเช่นกัน
โดยย้ำว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์และก็ร้องขอความช่วยเหลือ
และตั้งคำถามกับหลักสิทธิมนุษยชน
โดยในวันนี้เป็นการนัดตรวจพยานของสารทหารนัดที่ ห้า
ซึ่งนายชูชาติกันภัยทนายความจำเลยเปิดเผยว่า
การพิจารณาคดีอาจจะใช้เวลาไปถึงช่วงปลายปีนี้
เหตุระเบิดราชประสงค์ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว

จำนวนนี้ เจ็ด คนเป็นนักท่องเที่ยวจีนและฮ่องกง
ซึ่งยังคงถูกจับตามองจากนานาชาติ
เฉพาะความเชื่อมโยงการก่อเหตุกับการที่ไทย
ตัดสินใจส่งผู้ลิภัยชาวอุยเกอร์กว่าร้อยคนกลับจีน
ว่าก่อนหน้านี้ตำรวจไทยจะยืนยันว่า
แรงจูงใจในการก่อเหตุไม่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายก็ตามครับ